ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

คุณผู้ชมครับรักแท้อาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
แต่สามารถสัมผัสด้วยหัวใจ
และหลายครอบครัวครับจะสัมผัสความรักแท้ระหว่างคนในครอบครัว
ก็ต่อเมื่อคนใดคนหนึ่งเกิดวิกฤตชีวิต
และนี่คือเรื่องราวของรักแท้จากครอบครัวที่น่ารักครอบครัวหนึ่ง
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
ชื่อนางสาวกิ่งแก้วประกอบสัตว์ค่ะ
อายุ สี่สิบห้า ปี
ปัจจุบันทำอาชีพรับจ้างขายข้าวถ้วยค่ะ
รายได้แต่ละวันก็สองร้อยห้าสิบค่ะ
บ้านของเราก็จะมีตัวฉันเอง
มีแฟนแล้วก็มีพ่อของแฟน

ก่อนนี่กันเนี่ยเขาจะเป็นคนดูแล
ความเป็นอยู่ตอนนั้นก็ไม่ถึงกับลำบากมาก
ก็แบบว่ากินสองคนมันก็ไม่เท่าไหร่
แต่พอมาวันหนึ่งช่วงนั้นคือจะเป็นประมาณสี่ทุ่มค่ะ

พอเขาออกไปได้ไม่ถึงห้านาที
เขาก็เรียกกิ้งช่วยด้วยช่วยด้วย
เราก็วิ่งออกไปค่ะ
ก็ไปดู เอ้านึกเขาก็ล้มแล้ว

เราจับเขาลุกขึ้นว่าเป็นอะไรเป็นอะไร

ลิ้นเขาเริ่มแข็งแล้วคือพูดไม่ชัดแล้ว

มือไม้นี่ก็คือเขาจะพยายามเอื้อมมือให้เราแล้ว
หลังจากนั้นเราก็พาเขาไปส่งโรงพยาบาล

ต้องให้รับการผ่าตัดด่วน
ถ้าไม่ผ่าตัดคือมีโอกาสเสียชีวิตค่ะ

ก็คือเขาไม่รับรู้อะไรเลย

มีการเจาะคอเพื่อช่วยหายใจ
พักรักษาตัวจากโรงพยาบาลเสร็จ
หมอบอกว่าต้องไปพักฟื้นที่บ้านแล้วนะ

ก็เลยมาหาห้องเช่าค่ะ
ตอนนั้นมีอยู่พันบาท
แล้วก็ค่าเช่าบ้านเราต้องมีค่ามัดจำก่อนเข้าอยู่ค่ะ
เราไม่ได้ทำงานค่ะเราไม่มีเงิน
แล้วก็ต้องไปยืมพี่ชายแล้วก็น้องสาว
ตอนนี้เป็นหนี้ทั้งหมดก็หมื่นห้าค่ะ

ก็คือชีวิตจากที่แบบว่า
เรามีใช้มีอะไรทำงาน เงินก็ไม่เหลือก็จะอยู่อย่างเงี้ย
รายได้ก็ไม่พอกับรายจ่าย
ต้องให้พ่อมาอยู่ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดเราคนเดียวไม่มีคนดูแลคนป่วย
เราก็จะไปทำงานไม่ได้แล้วเราจะเอาที่ไหนใช้กินค่าใช้จ่าย
ช่วงที่ไปทำงานก็จะเป็นพ่อดูแลอยู่ที่ห้องค่ะ

ก็ใจหายอะฮะคิดว่าไม่ใช่ลูกอะทีแรก

ตั้งแต่ต้นที่แฟนไปทำงานใหม่เนี่ย

พอช่วงเราไปทำงานขายข้าวถ้วยนะคะ
ก็จะแบบว่าไปหกโมงพอเที่ยงครึ่งเราก็กลับมาดูแลแฟน
เรากลับมาดูแลก็จะมีเช็ดตัวให้เขาเพราะว่าเขาอาบน้ำไม่ได้
ก็ป้อนข้าวแล้วก็ทำความสะอาดให้เขาอะค่ะ
พอบ่ายสามเราก็จะไปล้างถ้วยที่ร้านก่อนนะคะ มันจะ
มีให้ถ้วยที่เขาแช่ให้ล้างก่อน
ก็จะมาเปลี่ยนผัดเวรคนที่ขายข้าวอยู่สี่โมงครึ่งเขาจะกลับบ้านเราต้องมาเปลี่ยนตรงนั้น
แล้วเราก็ขายไปยันสองทุ่มครึ่งอะค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวกล้องค่ะ อันนี้อันนี้ข้าวอะไรพี่
ถ้าข้าวไม่หมดเราก็จะขายยาวไปเกือบประมาณสามทุ่ม ถึงจะได้กลับ
แล้วพอกลับมาเราก็ มาดูแฟนว่าเออเขากินข้าวหรือยังอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดพูดถึงพี่สะพ้ายผมความลำบากเขาลำบากแน่นอน
ค่าแรงก็ไม่ได้เยอะอะไรเพราะว่าเป็นแค่ลูกจ้างเขา
ในน้ำใจเขาที่มีเพราะว่าเป็นคนอื่น
เขาคงไม่มาทนเลี้ยงคนพิการไปตลอดชีวิตแน่นอน
ผมจำหนึ่งตันครับ ช่วยดูแลทุนตันด้วย อยากให้ยุนตันให้เร็วๆครับ แต่เราก็นึกถึงด้วยว่าเออตอนที่เราอยู่ด้วยกัน
เขาดูแลเราเพราะเขาเป็นอย่างนี้

ต้องดูแลเท่าที่เราทำได้

แบบว่าเราทำงานหามรุ่งหามค่ำอย่างนี้ค่ะ
แล้วเงินเราไม่มีเก็บเลย

เราไม่มีเงินที่ว่าจะซื้อลงให้เขาเลย

ถ้าเราท้อเขาจะอยู่ยังไง

เราดูสภาพเขาแล้วเขาไม่มีเราไม่ได้

ก็อยากจะทำ
ทุนแบบว่าเป็นค้าขายเป็นของตัวเอง
ลงทุนเป็นแบบขายของเป็นของตัวเองค่ะ
เพราะว่าเราไปรับจ้าง

แต่ถ้าเราขายของเป็นของตัวเอง
เรามีเวลาดูแลแฟนได้มากกว่านี้ค่ะ

นะคะ แต่ว่าเราก็
จะทำในช่วงเวลาที่เขาอยู่กับเราให้ มีความสุขที่สุด
ขอต้อนรับครอบครัวพี่กิ่งครับจากเพชรบุรีครับ

กันป่วยเป็นอะไรครับ
ป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองแตกค่ะ
ก่อนหน้านี้มีอาการเตือนมามั่งไหมครับ
ไม่มีค่ะใช้ชีวิตแบบปกติไม่มีว่าจะปวดหัว
หรือว่าเป็นไข้ตัวร้อนไม่มีเลย

ป่วยมาตั้งแต่เดือนมีนาปีที่แล้ว

ป่วยอย่างนี้แล้วชีวิตมันเปลี่ยนไปเยอะไหมครับ

จากที่เรากำลังจะแบบมีเงินอะไร
เราก็ไม่มีเลย

คุณหมอบอกว่าเอาไปพักฟื้นที่บ้านได้แล้ว

คุณหมอหนูไม่มีบ้านเขาไม่มีบ้านจะเอา
เขาไปตรงไหนก็ไปเดินหาบ้าน

มีติดตัวอยู่พันเดียวค่ะ

มัดจำก่อนเข้าอยู่อะค่ะก็เลย
โทรหาพี่หาน้องอะค่ะ

เขาก็เลยให้ยืมมา แต่

พอเห็นบอกว่า ลำบากจนขนาด

เหรอ ทำไมอะครับเล่าให้เราฟัง ค่ะ
หน่อยสิ ประหยัดให้เขานั่นแหละ
ค่ะเมื่อก่อนนี่ก็คือแบบข้าง

เขาปลูกไว้หนูก็เลยไปขอเขาอะ

ทุกวันจริงแล้วอะเรา

ก็พูดหนูกินได้พี่ไม่เป็นไรแต่

รู้ค่ะว่าเราตกอยู่ยังไง เราไม่จำเป็น

รู้ในใจเราค่ะ ผมถาม

เราจะทำเพื่อเขา ตราบใด

เราก็แบบคิดว่า

สุด พี่พี่กิ่งทำงาน

ถ้วยรับจ้างค่ะ ค่ะ ข้าวนึ่ง

เราไปขายถ้าทำยอดได้

อย่างเงี้ยทั้งคืนนะคะคือต้องให้
ให้ขึ้นไปนอนบนเตียงด้วย ค่ะ

รักค่ะ รักเขาคนเดียว

ค่ะ ก็คือจะดูแล
กันจนตายจาก
กันนู่นเลยค่ะ มาถึงพ่อบ้าง

มาอยู่ กับลูกชายที่เมืองกาญ แล้ว

หน้าลูกชายไม่เชื่อด้วยว่าเป็นลูก

เจาะเข้าแต่ยงแต่ยางอะไรเต็

ขาอ่อนเลย ถ้าเป็นลมอะ เดิน

ก็ป้อนข้าว เวลามันถ่าย
ท้องทำเอง ก็เหมือนวัยเด็ก

เลยทำแบบให้ทุกอย่าง
เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยมาก เหนื่อยมาก

ว่าพ่อดูแลพี่กันเนี่ย

ไหร่นะพ่อ หกสิบ แล้วดูแล

เหลือสี่สิบแปดนะฮะ
ลดไปสิบกว่า

ท้อแท้ พีชแล้วตอนนี้หนูมาดูแล

ด้วยดูแลทั้งไอ้ตัวเล็กนี่แล้วก็ไอ้ตัวเล็ก
ที่ขวบกว่าๆอีกหนึ่งคนพอดีถ้า
เกิดวันไหนพี่เขาเงินค่า

พี่สะพ้ายเขาเหนื่อยมากกว่า

ยืมคนนู้นคนนี้มา แล้ว
ก็มามาแบ่งกัน

เห็นบอกว่าพีชรู้สึกเลยเหรอ?

พี่ว่าเขาเหนื่อยมากไหม เหนื่อยมากครับ
เหนื่อยมากเพราะเขาต้องแบกทุกอย่าง
มีอะไรอยากจะบอกกับพี่สะพ้ายที่แสนดีคนนี้

เพราะว่าถ้าเกิดดูแลพี่ชายผมด้วยผมคงสู้ไม่ไหวเท่าพี่

กีต้าดูแลลุงยังไงบ้างลูก

ถ้าลุงได้ยินลุงมีกำลังใจเลยนะเนี่ย
กิ่งวันนี้ถ้าเกิดว่าได้ทุนไปต่อชีวิต

คิดว่าจะเอาไปลงทุนขายค้าขาย
เราจะได้มีเวลาดูแลเขาล่ะค่ะแล้วก็ พ่อเขาแก่แล้วจะได้แบบให้พ่อเขาพักซะ
คุณผู้ชมครับความรักของคนในครอบครัวก็คือยาวิเศษที่ดีที่สุดสำหรับผู้ป่วย
แต่ผู้ที่ดูแลผู้ป่วยก็ต้องการกำลังใจในการต่อสู้เช่นกันนะครับ
ช่วงหน้าเรามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพี่กิ่ง
สามารถพิธีโจทย์ให้ได้ครบทั้งสี่ข้อ
เพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
แคะข้าวนึ่งใส่ถุงถุงละหนึ่งก้อนจำนวนสี่สิบถุง
ภายในเวลาสามนาที